นนทบุรีนะครับผู้ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยบอกว่าเพื่อน
บ้านที่อยู่ข้างกันนะครับคราวนี้ก็มาดูแปลกหน่อยสาด
น้ำเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่มันมีขี้หมาลอยมาด้วย นี่นะเขาบอกเขาตั้ง
กล้องถ่ายคลิปเอาไว้อ่าอันนี้ในมุมของคนที่ถ่ายคลิปนะเขา
บอกว่าอย่างนี้นะฮะบอกอีกแล้วครับทั้งน้ำและขี้หมาดูเอา
ครับ ที่นนทบุรีนะฮะคลิปนี้ผู้ที่เขาอยู่บ้านหลังนี้นะฮะนี่นู่นสาด
เข้ามาตรงนู้นนะฮะเขาบอกว่า เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นมานาน
แล้วนะพอไปบอกเขาเขาบอกไม่มีหลักฐานก็เลยต้องตั้งกล้องถ่าย
คลิปเอาไว้ นี่สาดมาอีกแล้วนะฮะ อ่านี่ฮะกำแพงสูงเชียว สาด ค่ะ

ก่อนที่ทางเจ้าของบ้านหลังนี้ที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ
จะเอาคลิปไปโพสต์เอาไว้ในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ด นู่นฮะ
ถุงส้มนู่นฮะไม่รู้เอาอะไรมาหย่อนใส่ ซึ่งบ้านนี้เขาบอก อืม

คือทางผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ
เขาก็ถ่ายภาพเอาไว้ได้เป็นรูปกองขี้หมานะฮะที่ถูกเทลงมา
พื้นบ้านของเขานี่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วเวลาไปโดนน้ำอีก
มันก็แฉะมันก็เหม็นนะฮะ อ่าบางรูปก็จะมีหลักฐานที่เห็น
กองขี้หมาอยู่ในถุงพลาสติกนะครับ ขออนุญาตเบลอหน่อยนะฮะ
เผื่อท่านผู้ชมทานข้าวตอนเย็นตอนค่ำอยู่นะครับ แม่ดูสิเห็นไหม ดีค่ะ
แล้วบ้านเนี่ยอยู่ติดกันกำแพงติดกันแบบนี้นะแต่เขาต่อต่อรั้ว
ขึ้นมานี่บางวันเขาบอกเขาถ่ายเจอชะโงกหน้ามาดูบ้านฝั่ง
หลังนั้นเป็นผู้หญิงนะฮะอายุสักสี่สิบได้นะครับปีนขึ้นมายืนอยู่
ริมรั้วชะโงกหน้ามาดูไม่รู้ว่าจะดูผลงานตัวเองหรือว่าดูอะไร
เจ้าของบ้านหลังนี้ที่เป็นเจ้าของคลิปเจ้าของภาพบอกว่า
เจอเหตุการณ์แบบนี้มาปีกว่านะฮะเราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวของ
เรานะครับลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยว่าเออตกลงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่คุณจ๋าแจ่มสี ไปตะโกนเรียกบ้านอันนี้คือบ้านหลังที่สาดน้ำสาดขี้หมาไปอีกฝั่งนึงนะ
แต่แปะอะไรไว้หน้าบ้านคะเนี่ยกฎแห่งกรรมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
เต็มเลยนะฮะมีสองป้ายนะครับนี่บ้านของผู้เสียหายอยู่ติดติดกัน
นี่นะฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อยู่แถวตำบลบางพูด
อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะรั้วติดกันเลยนะครับ
ฝั่งสีฟ้านี่เป็นฝั่งที่ทางฝั่งสีเขียวบอกสาดน้ำสาดขี้หมาเข้ามา
เขาจะมีการสร้างรั้วระแนงขึ้นจากรั้วปูนเนี่ยสูงขึ้นไปอีกสักหนึ่งเมตรนะครับ
อ่านี่นะฮะ เอาทางเจ้าของบ้านฝั่งที่เป็นเจ้าของคลิปก่อน
ฝั่งหลังสีเขียวนะฮะที่เราทำสีเอาไว้นะครับ
คุณทองพันธ์นะครับอายุสี่สิบปีเป็นพนักงานขับรถขนขยะของเทศบาลนครปากเกร็ด
คุณทองพันธ์บอกว่าบ้านหลังนี้มาเช่าอยู่เช่ามาห้าปีแล้วนะ
ค่าเช่าเดือนละสี่พันบาทช่วงแรกไม่มีปัญหา
เพราะเจ้าของบ้านหลังข้าง เดิมเนี่ยชื่อคุณปุ๊กนะนิสัยดีมาก
เป็นน้องสาวน้องสาวของคุณปุ๊กนะฮะนิสัยดีมาก
แล้วทีนี้พอน้องสาว อ๋อชื่อคุณปุ๊กเจ้าของบ้านหลังเดิม
แล้วทีนี้น้องสาวของคุณปุ๊กที่เป็นคู่กรณีเนี่ยเข้ามาอยู่ต่อ
มันเกิดพฤติกรรมแบบที่เห็นในคลิปเกิดขึ้น
คือสาดน้ำข้ามรั้วมา เอาขี้หมาเนี่ยโยนเข้ามา
ว่าใส่ถุงแล้วเทเข้ามาใส่ทั้งฝั่งหลังบ้านก็มีหน้าบ้านก็มี
ปัญหาเกิดขึ้นมาปีกว่าถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนี้ เขาบอกว่าทำแบบนี้เพราะอะไร
นี่โอ้โหดูสิ คุณทองพันธ์บอกว่าทางฝั่งนั้นเขาหาว่า
คุณทองพันธ์เนี่ยไปขโมยของบ้านเขา ซึ่งความจริงแล้วผมไม่เคยขโมยเลย
แล้วทีนี้ทุกเช้าเนี่ยผมต้องไปส่งลูกลูกชายอายุหกขวบไปโรงเรียน
เขาจะดักรอเลยพอรู้ว่าจะออกจากบ้านตอนเช้า
สาดน้ำใส่ จนเด็กเนี่ยหวาดกลัวไปหมด
เคยไปแจ้งตำรวจแล้วแต่ไม่มีหลักฐานเอาผิด
สุดท้ายเลยต้องตั้งคลิปเอาไว้นะฮะเพื่อจะถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
มาถามว่าน้องเขาเป็นไรครับ
ทั้งที่เขาก็รู้แล้วว่าน้องสาวเขาเป็นยังไงเขาจะรู้ดีกว่าผมอีกครับ
ส่วนตัวผมคิดว่า โรคจิตหรือเปล่าครับ
หรือว่าเป็นประสาทไม่รู้นะครับ ผมว่านะ
อยากจะจบเรื่องนี้ยังไงครับพี่เราจะย้ายออกหรือจะให้เขาย้ายออกหรือจะขอให้เขาเลิกทำ ขอให้เขาเลิกทำนะครับ เพราะผมก็อยู่นี่มานานมันมันสะดวกทุกอย่างครับอย่างนี้ทำงานอย่างนี้ด้วย ย้ายออกก็
ไปฟังบ้านอีกฝั่งหนึ่งหน่อยนะฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
หลังสีฟ้าหลังนี้นะครับ
ไปถึงคุณจ๋าก็เจอป้ายหน้าบ้านก่อนเลยนะ แผ่นหนึ่งก็เขียนเอาไว้ด้านล่างนะฮะแผ่นเล็ก ระวังขโมย มีตัวเงินตัวทองด้วย เข้าบ้าน อ่าส่วนแผ่นใหญ่นี่เขียนเยอะหน่อย เขียนเรื่องกฎแห่งกรรมนะ อืม ค่ะ
ซื่อสัตว์มีกินมีใช้ไม่หมดคดโกงมีกินมีใช้ไม่นาน
เขียนเอาไว้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
มันเกิดอะไรขึ้นคุณจ๋าเรียกไปเรียกมาได้เจอเจ้าของบ้านนะฮะอ่า
คู่กรณีกับทางคุณทองพันธ์เขานะครับ
ก็เลยถามว่าเออตกลงมันยังไงกันนะฮะสมมุติชื่อคุณเอก็แล้วกัน
คุณเอบอกว่าเธอเนี่ยเลี้ยงหมาหนึ่งตัวเลี้ยงแมวหนึ่งตัวอยู่ที่บ้าน
เธอยอมรับว่าเธอสาดน้ำจริงนะฮะ ที่เห็นสาดน้ำไปเนี่ยเธอบอกเธอสาดน้ำจริง
แต่เรื่องเอาขี้หมาใส่กระสอบแล้วเทใส่บ้านนั้นเนี่ยไม่จริง
ฝ่ายนั้นนั่นแหละนะคือเขาเลี้ยงหมาไว้สองตัว
มันขี้หมาเขาเองหรือเปล่า แล้วก็ฝั่งนั้นนั่นแหละเอาขี้หมาเนี่ย
เทใส่หลังบ้านเธอก่อนด้วยเธอก็เลยเอาคืนด้วยการสาดน้ำเนี่ยกลับไป
แต่เป็นน้ำเปล่า อ่าทีนี้คำถามคือเอาทำไมไปดักตอนเช้า
เช้าเขาจะส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยไปสาดน้ำใส่เขาจนเด็กเนี่ยกลัวไปหมด
เธอบอกเธอไม่ได้ตั้งใจจะสาดใส่เด็กเธอจะสาดใส่พ่อเด็ก
เพราะแค้นที่มาขโมยของบ้านเธอแต่เธอเนี่ยจับไม่ได้
ทุกวันนี้เนี่ยเธอจะใช้วิธีก็คือปีนเก้าอี้ขึ้นไปดูพฤติกรรมของบ้านฝั่งนั้น
ไม่ได้จะไปดูผลงานตัวเองนี่ไม่เชื่อจ๋าลองดูพี่จะไปดูว่าฝั่งนั้นเนี่ย
มาขโมยของบ้านพี่หรือเปล่า เลยปีนแบบนี้
จะไปดูว่าฝั่งนั้นจะเครื่องอะไรมาใส่บ้านพี่หรือเปล่า
ส่วนป้ายหน้าบ้านก็เขียนเอาไว้ให้ขโมยอ่าน ก็ใครไม่ใช่ขโมยก็ไม่ต้องอ่าน
จากนี้ไปเนี่ยเอาเป็นว่าต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกันนะอย่ามากล่าวหากันก็พอ
ส่วนจะหยุดสาดน้ำหรือไม่ ทางคุณเอเนี่ยบอกเดี๋ยวขอดูพฤติกรรมของฝั่งผู้เสียหายก่อน

คือเขาจอดด่าใช่ไหมคะแล้วพี่ก็สาดน้ำไล่พ่อเขาพ่อพ่อเขาก็ไม่ยอมไป
คือคือน้ำเปล่าไม่ไม่ได้มีน้ำสกปรกอะไร คือว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งบ้านฉันต่างคนต่างไป ค่ะ เรื่องที่ว่าปลาขี้หมา หลังบ้านเนี่ยอันนั้นเรายืนยันว่าเราไม่ได้กลั่นแกล้ง ใช่อันนั้น
นั่นคือพี่สาน้ำเฉยแต่คือมาทุบกำแพงนี่คือแบบ
อย่าเข้ามาใกล้บ้านฉันเพราะรู้ว่าเป็นเขา เขาจะทำตอนเราไม่อยู่
เนี่ยที่พังเนี่ยหลังคาด้วยแล้วข้างบนด้วย
นี่ด้านหลังคุณจ๋านะฮะ จะเข้าบ้านยังมีป้ายเลยบอกห้ามคนนอกเข้าในบ้าน
ของในบ้านเนี่ยหายบ่อย
ทุกผู้ชมครับเพื่อนบ้านบอกว่าตอนนี้ถ้าจะสงสารก็สงสารเด็กนะฮะ
ออกจากบ้านตอนเช้าจะไปเรียนเนี่ย บางทีโดนคู่กรณีของฝั่งบ้านของพ่อของเด็กเนี่ย
ยืนถือสายยางฉีดน้ำใส่ก็มีนะบางทีตื่นมาตั้งแต่ตีห้ามาตะโกนด่าอะไรต่างๆนานาก็มีนะครับ
ทุกคนก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่อยากจะตอบโต้มีปัญหาด้วย
เอาเป็นว่าสองฝั่งยังให้การไม่ตรงกันนะฮะกับสื่อที่ไปทำข่าววันนี้นะครับ
แต่ทางฝั่งบ้านที่เขาถ่ายคลิปไว้เขาบอกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยเคลียร์ให้หน่อยก็แล้วกัน